ช่วงนี้มีประเด็นร้อนหนาวของตำรวจซะเยอะเชียวนะคะ
วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยมาดูความคืบหน้าในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจกันอีกหน่อย
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าข้อเสนอที่บอกว่าจะให้เอาทหารเกณฑ์เนี่ยมาเข้าร่วมใน การแก้ปัญหาเรื่องของการขาดกำลังพลเนี่ยดู อืม
แล้วเหมือนจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็หลายคนดูเห็นด้วยนะคะ
แต่ถามว่าจะทำได้จริงไหมแล้วรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไร ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
คุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับ
มีคนถามว่า ทำไมรายการขีดเส้นใต้ จึงเจาะจงไปเรื่องการปฏิรูปตำรวจ มากกว่าเรื่องอื่น
เพราะ การทำงานของตำรวจการปฏิบัติหน้าที่ของอาชีพตำรวจ เกี่ยวข้อง กับประชาชนมากกว่าอาชีพอื่น
การทำงานของตำรวจได้รับผลกระทบ เชิงบวกและเชิงลบ กับสังคมไทยมากกว่าเรื่องอื่น
โดยเฉพาะเวลามีคดีความ กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น ของตำรวจ จะเป็นด่านหน้าที่จะทำให้สังคม
มองเห็นว่าประเทศนี้มีความยุติธรรมหรือไม่
ฉะนั้นรายการนี้พยายามพยายามจะติดตามการทำงานของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ด้วยเหตุนี้แหละครับด้วยเหตุที่ว่าอาชีพตำรวจ เกี่ยวข้องกับทุกสุข ประชาชนมากที่สุด
เราเชื่อกันว่า ถ้าปฏิรูปตำรวจเป็นไปตามทันลองคลองธรรม
เรามีตำรวจดีตำรวจอำนวยความยุติธรรมตำรวจไม่รับสวยตำรวจไม่ปกป้องสิ่งผิดกฎหมาย
ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับสังคม สังคมไทยน่าอยู่แน่นอน
วันนี้มีข่าวจากวงการปฏิรูปตำรวจอีกเรื่องหนึ่ง
ในหัวข่าวบอกว่าปฏิรูปตำรวจชงแก้กฎหมายดึงทหารเกณฑ์มาใช้งาน
ข่าวนี้มาจาก ประธานคณะอนุกรรมการด้านสื่อสารกับสังคม
ซึ่งอยู่ในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศตำรวจนี่แหละ
คือคุณมานิตสุขสมจิต ท่านอธิบายเป็นข่าว แล้วก็เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
ตอนนี้ คุณมานิดอยู่ในสายกับผมจะขอถามกับท่านหน่อยว่า
หลักการนี้คืออะไรดึงมาจากทหารเกณฑ์มาเป็นตำรวจเอามาเท่าไหร่
เงินเดือนเป็นยังไงมีอาชีพทำหน้าที่เหมือนตำรวจเลยไหม
อยู่ในตำแหน่งเอามาแล้วเนี่ยอยู่กี่ปี คนเหล่านี้เอามาทำอะไรบ้าง
ที่ว่าเอามาตั้งหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยจะผ่านการคัดกรองยังไง
นี่ก็เป็นรายละเอียดเยอะตอนนี้คุณมานิดอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีครับคุณมณิษฐ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพ
สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ครับ พูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจ
ก่อนอื่นอยากจะเรียนอย่างนี้ว่ามีคนถามตั้งคำถามว่า
มันจะทำได้สำเร็จหรือผมผมเรียนผมเรียนอย่างนี้ว่า
การปฏิรูปครั้งนี้นะครับมีมีทั้งกำหนดเวลา
มีทั้งรถแมพที่ชัดเจนนะครับกำหนดเวลาก็คือ
เรื่องปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยกระบวนการมันจะทำยังไงเนี่ย
ให้เสร็จภายในเดือนเมษายนปีหกหนึ่งนี้แต่แต่ว่าครับ
ก่อนหน้านี้ก็ส่งการบ้านไปชิ้นหนึ่งแล้วเรื่องครับ
มาตรการในการโยกย้ายแต่งตั้งให้ปลอดจากการซื้อขายตำแหน่งปลอดจากอำนาจอิทธิพลทางการเมือง
นี่ส่งไปแล้วครับ อันนี้ที่ว่ารถแมพมีความชัดเจน ส่งไปแล้ว
ก็เพราะว่ามีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูล ครับ ว่าเรื่องที่จะปฏิรูปเนี้ย
มีอะไรบ้างนะครับปฏิรูปในเรื่องการสอบสวนคดีอาญาปฏิรูปในเรื่อง
การโยกย้ายแต่งตั้งให้เขาได้รับความเป็นธรรมเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนอ่า
โดยเอาประชาชนเป็นที่ตั้งว่าประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่อง
ในเรื่องที่ติดต่อกับตำรวจนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามีความชัดเจนและมีกำหนดเวลาที่แน่นอน
เอางี้นะครับ ผมทบทวนนิดนึงนะ เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งที่เสนอไปแล้วเนี่ย
คือให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเสนอมาตั้งแต่กองกำกับกองบังคับการกองบัญชาการ ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับนอกจากให้ให้มีคณะกรรมการกันกรองที่ยุติธรรมแล้ว
ในสายงานของสอบสวนเนี่ยนะครับ ห้ามคนที่ไม่มีความไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ ความสามารถเรื่องสอบสวนเข้ามาอยู่เด็ดขาดเลยครับ ฮะ
ให้เขาได้เติบโตตามสายงาน ตามสายงานของเขาครับให้เขาเติบโตตามสายงานของเขานอกจากนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวท่านฮะแป๊บเดียวพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถตอบโตและไต่ขึ้นไปได้ถึงขนาดผู้ช่วยผบตรและรองผบตรเลยใช่ไหม
ถึงผบตรเลยถ้ามีความรู้ความสามารถพอครับ สามารถไต่เข้าไปได้ถึงเลย อ้าว ฮะ
ครับ นอกจากนี้แล้วในแต่ละกองบัญชาการทั้งหนึ่งถึงเก้ารวมทั้งนครบาลรวมทั้งตชด.
อันนี้ก็ให้เขาโยกย้ายภายในภายในแท่งของเขาเองห้ามคนอื่นเข้ามาแทรกแทรง
วิ่งเต้นสเวิร์บไปสเวิร์บมาอย่างเดิมทำไม่ได้แล้วครับ ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่เหนือเอาไปใต้อยู่ใต้เอาไปภาคอีสานไม่ไม่เอาแล้ว ไม่ครับเว้นแต่เว้นแต่เขา
ในการดูแลตำรวจเนี่ยนะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยสตชก็มีอำนาจในการโยกย้ายในการแต่งตั้ง
เดี๋ยวนี้ก็อำนาจในการแต่งตั้งผู้บัญชาการเนี่ยไปอยู่ที่กตรแล้วครับ
กตรซึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กตชที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ส่วนกตชนั้นนะครับให้มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องการกำหนดยุทธศาสตร์
กำหนดนโยบายของตำรวจเท่านั้นนะครับ
ผมติดใจนิดเดียวท่านมานิดผมติดใจนิดเดียว
คือใช้กตรกตรเนี่ยพบตรนั่งหัวโต๊ะ
มีกรรมการมาจาก ในตำแหน่งส่วนหนึ่งมีกรรมการจากผู้ทรงคุณวุฒิส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าการเมืองจะเอาใครเนี่ยการเมืองก็สั่งมาพบตร.
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีเสียงน้อยกว่าก็ทานไม่ได้อันนี้ยังติดใจ
ครับมันมันก็มันก็อาจจะสั่งได้แต่ว่าผมคิดว่าคนเหล่านี้เมื่อเราให้
ให้อิสระเขาเต็มที่แล้วเขาน่าสำนึกในศักดิ์ศรีของเขานะครับ
ถ้าเผื่อเขาไม่ทำตามนั้นนะครับลูกน้องเขาจะต้องเล่นงานเอาเองครับมัน
มันเรื่องคนเนี่ยมันก็แก้ยากนะอย่างเช่น ข่าวที่เกิดขึ้นสองสามวันนี้
การที่ไปสวนเสเฮฮากับผู้ต้องหาในคดีโด่งดังอย่างนี้นะครับ
มันเป็นเรื่องควรทำหรือเปล่าแต่ว่าก็เห็นว่าผู้บังคับบัญชาเขาเอาเรื่องขึ้นมาแล้ว
ทั้งที่เหตุเกิดที่ในกรุงเทพมหานครและก็เหตุเกิดที่นครศรีธรรมราช
นี่ก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับ เรื่องบุคคล ครับ ทีนี้เรื่องที่เป็นข่าววันนี้คือที่ท่านบอกว่า
อัตราเนี่ยมีตั้งสองสองแสนเก้าหมื่น กว่าตำแหน่งแต่ว่ามี กำลังพลสองหมื่นหนึ่ง ครับ ครับ
แปลว่ามีอัตราแต่ไม่มีคนอยู่เนี่ยตั้งเจ็ดหมื่นอันนี้ใช่ไหมครับ
ที่จะเอาทหารมาหรือยังไงฮะ อันนั้นอันนั้นก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งครับ
เหตุผลอันหนึ่งเพราะว่าจะต้องเอาทหารเกณฑ์มามาเป็นมาเป็นตำรวจอันนี้ตามใจสมัครนะครับ
ท่านท่านสุภาพคงจะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการล้อมวัดดัง ๆ อยู่วัดหนึ่ง
เรื่องนี้ความจริงก็ไม่น่าจะต้องไปขอถึงทหารหรอก
นะครับก็จำเป็นต้องต้องขอทหารมาทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ว่า
มีอัตราอยู่สองแสนเก้าแต่ว่ามีคนครองเพียงสองแสนหนึ่งก็ขาดอยู่เจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าอัตรา
อันนี้แหละครับ อันนี้ทางตำรวจเขาคิดกันมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วว่าทำยังไง
จะได้คนมาทดแทนจะให้มาทำหน้าที่ในเรื่องการรักษาอาคารสถานที่
การควบคุมฝูงชนการออกลาดตะเวนการช่วยเหลือประชาชน
นี่แหละครับเขาก็คิดมาแต่ว่าข้อเสนอนี้ก็ได้รับการพัฒนา
มาเรื่อยนะครับเมื่อข้อเสนอมันจะต้องแก้เป็นกฎหมายครับ
มเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ
เอามาพิจารณาก็ตกลงกันว่า
ก็เห็นด้วยกับข้อเสนออันนี้

พรบตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็จะรับเอามานั่นก็หมายความว่า

ทหารอบรมไปได้เดือนครึ่ง

ทั้งนั้นนะครับตำรวจที่มาทำหน้าที่นี้

แล้วก็เวลาออกปฏิบัติงานที่ไหน

นายตำรวจจริงนายตำรวจนะฮะ

เพราะโอนมาจาก เรียกว่าเป็นตำรวจประจำการครับเรียกว่า

ตำรวจประจำการเขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับ
ผลประโยชน์ตอบแทนนับตั้งแต่เงินเดือนนะครับ

เบี้ยเลี้ยงในการทำงานค่าใช้จ่าย

แต่ไม่มียศไม่มียศ

ก็มาอยู่ที่ที่โรงพักเสีย

รวมทั้งหมดสองปีเขาก็ต้องปลดประจำการ
ก็ปลดไปเว้นแต่ใครจะสมัครอยู่ต่อ

แล้วนี่ทหารเขาทหารเขายอมเหรอฮะ

อันนี้ต้องตกลงกันนะครับเป็นเรื่อง
ของรัฐบาลเขาเสนอเข้ามาให้เราพิจารณานะครับ
พิจารณารายละเอียดต่างนะครับ

ทางตำรวจกับทางกระทรวงมหาทัยนะครับ

คิดว่าทหารก็คงจะไม่ขัดข้องหรอกครับ
เพราะว่าเขาก็มาอยู่ในระเบียบวินัย

ก็ต้องปลดเป็นทหารกองทหารกองหนุนนะครับ

การที่จะรับหน้าที่เป็นกองหนุน

เขาก็ต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้ครับ อันนี้
อันนี้ถือว่าแก้ปัญหากำลังพลของตำรวจไม่พอ
แก้ได้ส่วนหนึ่งแก้ได้ส่วนหนึ่งครับ

เพราะตำรวจกำลังพลตำรวจที่ผมเรียนมาแล้วว่าขาดอยู่เจ็ดหมื่นกว่าอัตราเนี่ยฮะมันแก้ได้ไม่หมดหรอกครับแต่แก้ได้ส่วนหนึ่งครับ ครับแต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ถ้าสมมุติจะนอกรู่นอกแถวไปเกะกะละลานไม่ได้เพราะ
ตำรวจจริงคุมอยู่ ต้องมีวินัยด้วยครับ อันนี้ก็จะกำหนดไว้ว่าจะต้องมีวินัยเหมือนกับตำรวจจริง ๆ อยู่ครับ ครับ ครับครับเอาละ เดี๋ยววันหลังต้องติดตามความคืบ

ทหารเกณฑ์ทหารมาได้แล้วแทนที่จะไปทำไปอยู่ในค่ายทหาร

มาอยู่กับตำรวจมาช่วยงานตำรวจ
อันนี้ก็เป็นหลักการที่จะต้องทำงานร่วมกัน
แล้วก็ช่วงท้ายของรายการในวันนี้ขอบอกกล่าวไปถึง
แฟนที่เคยติดตามกรอนของผมหน่อยครับ
ที่ผมเคยเขียนกรอนในช่วงเดือนตุลาคมปีห้าเก้า
ในช่วงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ก็ได้เขียนกรอนศักระพระบรมศพ
กรอนที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันในหลวง
แล้วก็ได้เอากรอนนั้นมาอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ในช่วงมีพิธีพระราชทาน เพลิงศพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทีนี้ปรากฏว่ากรอนเหล่านี้ได้รับรางวัลเกียรติยศดีเด่น
จากสมาคมภาษาและหนังสือในพระบรมราชูปถัมภ์
เขาตัดสินใจมอบรางวัลให้ แล้ววันอาทิตย์ที่เจ็ดที่จะถึงเนี้ย
เขาจะเชิญผมไปไปรับรางวัล
ก่อนจะรับรางวัลเขาก็บอกว่าในช่วงเวลาสิบโมงครึ่ง
อยากให้ผมปรัฐกถาพิเศษ ตั้งหัวข้อให้ผมปรัฐกถาวิเศษว่า
ประวัติศาสตร์แห่งยุคสมัยโสกาลัยของปวงประชา
ผมก็จะได้เอาเรื่องราวที่ไปที่มาของกรอนแต่ละบท
แต่ละบท ว่ามีแรงบันดาลใจยังไงไปพบไปเห็นอะไรมา
แล้วก็ไปถ่ายทอดเล่าให้ฟังในช่วงเวลาสิบโมงครึ่ง
ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เขาจัดกันที่ หอศิลป์หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ
มหานคร ตรงสี่แยกปทุมวันนะครับ
ตรงกันข้ามกับมาบุญคลองตรงนั้นแหละครับเป็นหอศิลป์

ผมถามทางสมาคมเขาแล้วเขาบอกว่า
ถ้ามิตรรักนักเพลงท่านผู้ฟังจะจะไปร่วมด้วยเขายินดีต้อนรับครับ
วันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้ ที่เจ็ดที่จะถึงเนี้ยมะรืนเนี้ย

ก็ขอบอกกล่าวมาถึงแฟนๆที่เป็น
กรอนติดตามรายการนี้มาตั้งแต่ต้นด้วย
ถ้าใครสะดวกก็ขอเชิญนะครับผมผมจะอยู่ที่นั่น
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ ขอบคุณสุภาพด้วยนะคะ จริงๆ หลายคนเป็นแฟนกลอนคุณสุภาพนะ ช่วงนั้นนี่เรานั่งฟังกันแบบ น้ำตา